ที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะครับ
เป็นที่เผาศพหรือว่าเมนนั่นแหละฮะ
แต่เมนที่นี่นะเขาบอกว่า
คนตายไม่เศร้าคนเผาก็ไม่กลัวครับ

สีสดใสมากสีเหมือนลูกกวาดเลย

แม่เข้ากับบรรยากาศวันนี้เลยนะ นะครับ
เมนหลังนี้อยู่ที่วัดกรยานธรรมตำบลหนองตะครอง
นะครับอำเภอระหารทรายบุรีรำครับ
พระชุมพรจันทสาโรนะครับพระลูกวัดกรยานธรรม
พาผู้สื่อข่าวไปดูเมนสีชมพูครับ
ไม่ได้มีแค่สีชมพูสีเดียวนะครับ

เขาบอกว่านี่นะฮะอย่างที่บอกไปตอนต้นคนตายก็ไม่เศร้าคนเผาก็ไม่กลัวนะครับ
ชุมพรท่านเล่าบอกว่าเมนหลังนี้นะคุณนักข่าวเป็นเมนเก่า
สร้างมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะ ปกติมันก็เป็นเมนสีขาว
เหมือนเมนทั่วไปนั่นแหละนะครับ

คือก่อนจะทาสีเมนหลังนี้นะ
คือคณะกรรมการวัดเขาก็ลอง

แต่ก่อนจะทำก็ลองดูว่าที่อื่นเขาทำไหม

เอ้าที่อื่นเขาก็ทำกันเนอะ

ก็เลยบอกช่างเอาช่าง
ทาสีตามใจโลดนะ
ก็เลยออกมาได้เมนสีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ